พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองค่ะคือเพื่อนบ้านเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสอง
อยู่ดีท้องก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแบบผิดปกติก็เลยบอกทางครอบครัวของน้องครอบครัวของน้องก็พาไปตรวจน้องท้องแปดเดือนนะคะ
แปดเดือนแล้วคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือพ่อแท้ๆของน้อง เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองและเจ้าหน้าที่กรมการปกครองลงพื้นที่ไปนะคะ อ่า
บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่หนึ่งอำเภอสามโก้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าน้องผู้หญิงอายุสิบสองอะค่ะท้องแปดเดือนแล้วสงสัยพ่อแท้ๆของเด็กว่าเป็นคนข่มขืนน้องหรือเปล่า
แล้วก็นำตัวเด็กและครอบครัวของน้องไปสอบสวนนะคะที่อำเภอสามโคกพ่อยังคงให้การปฏิเสธอยู่บอกว่าไม่เกี่ยวค่ะไม่ได้ไปข่มขืนลูก
นายปราโมทสิงหนกำนันตำบลสามโก้บอกว่าได้รับแจ้งจากลูกบ้านก็เป็นเพื่อนบ้านของน้องคนนี้ค่ะเพื่อนบ้านของน้องบอกว่าท้องของน้องคนนี้ใหญ่ผิดปกติ
ก็เลยให้แม่ของน้องพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสามโก้แล้วก็ถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลอ่างทองน้องท้องแปดเดือน
ผู้ต้องสงสัยอย่างที่บอกก็คือพ่อแท้ๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเด็กไม่เคยไปยุ่งกับใครเลยไม่มีเพื่อนผู้ชายอยู่กับพ่อที่บ้านตลอดเพราะว่าแม่เนี่ยออกไปทำงานนอกบ้าน แล้วพ่อเนี่ยมีพฤติกรรมติดยาเสพติดด้วย
แต่พอหลังเกิดเรื่องเนี่ยนะคะแม่บอกว่า มีผู้ชายบุกมาที่บ้านและข่มขืนน้องพอข่มขืนเสร็จมันหลบหนีไป แต่ทางกำนันทางคนในพื้นที่บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อะเพราะแม่เองน่าจะรู้เรื่องทั้งหมดแต่เหมือนกับแม่ปกปิดไม่ยอมบอก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นช่วงที่น้องอยู่ป หก ค่ะคือตอนนี้น้องอยู่ม หนึ่งแล้วอะนะคะ คือชาวบ้านเห็นเด็ก
ก็ไปบอกกับแม่มันว่าทำไมลูกถึงท้องท้องใหญ่ให้ลองไปตรวจสอบดูสิไปที่โรงพยาบาล พอดีไปโรงพยาบาลตะโก้ก็ส่งบางทอง พบว่าเด็กท้อง ท้องแปดเดือน พอดีเมื่อแปดเดือนที่แล้วเนี่ย เด็กกับกับแม่แล้วก็พ่อของเด็กเนี่ยไปเช่าบ้านผมอยู่
ไปเช่าห้องแถวอยู่ ก็เหตุการณ์น่าจะเกิดช่วงนี้เนี่ยโดน
แม่เด็กเล่าให้ฟังว่า วันนั้นมันมีผู้ชาย เข้ามาจู่
โจมข่มขืนแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วซึ่งซึ่งขัดแย้งกับ
เหตุการณ์จริง เหตุการณ์จริงก็คือไม่น่าเป็นไปได้ที่ที่จะมี จะมี
ใครมาข่มขืนเด็กกระทำชำราวเด็ก เนื่องจากเด็ก กับพ่อ
เด็กเนี่ยอยู่กับสองต่อสอง โดยที่แม่ไปขายของอยู่อีกที่
อืมทีนี้ค่ะทางในอำเภอสามโก้ร้อยตำรวจรี
หญิงสายสุนียมานันก็บอกว่าทางอำเภอทางสำนักงาน
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองรวม
ถึงบ้านพักเด็กจังหวัดอ่างทองก็ต้องนำตัวเด็กไป
ดูแลเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจก่อนในเบื้องต้นนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความก็มีการร้องทุกข์เอาไว้แล้วคาด
ว่าอีกไม่นานน่าจะรู้ความจริงแล้วค่ะว่าใครเป็นคน
ก่อเหตุซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องให้ทางตำรวจดำเนินการใน
การสืบสวนสอบสวนในขั้นตอนต่อไปแต่เบื้องต้นพ่อยัง
คงปฏิเสธอยู่นะคะ ครับ